บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นทุกวันเสาร์

แล้วคุณชุมพรก็บอกว่าทัศนะของเขานั้น

แต่ติดตามทัศนะของแฟนมวยดีกว่าว่า
เขามองมวยคู่นี้อย่างไรติดตามได้ครับ
เอาละครับคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
น่าสนใจเลยนะครับถ้าคุณเป็นคอมวยตัวจริง
ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ

เพชรชาติชายชาวไร่อ้อยรายนี้

บูอย่างเดียวไม่มีเกียร์ถอยหลัง
เขาคือผู้ที่อยู่เหนือความเจ็บปวดนะครับ
เที่ยวนี้ก็มาท้าชนกับ

หรือว่ากล้องภูทรนนพิรันเดิมนะครับ

แต่ว่ายังมีเชิงชกที่เฉลียวฉลาดนะครับ

แล้วก็มีช็อตทีเด็ดที่ขาด

มวยคู่นี้นี่เพชรชาติชายต้องเปิดเกมเดินเข้าหา

คู่ชกจะทนความเจ็บปวดไม่ไหวหรือว่า
เดินไปเดินมาจะไปเข้าร่องแข้ง
ไปเข้าทางมวยฝีมือของกล้องธรณี

ส่วนเซียนมวยชื่อดังของประเทศ

เป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธรวดเร็วกว่า
พี่จิมมี่ไฟแรงชอบก้องธรณีฝีมืออาวุธเยอะ
เช่นเดียวกับพี่หนุ่มเดินสายบอกว่ากล้องธรณีนี่อาวุธครบเครื่อง
แข้งซ้ายหนักวงในเหนียวเบียดไปแล้วแรงปลายดีกว่า
ส่วนอีกสองคนหลังเนี่ยชอบเพชรชาติชายชาวไร่อ้อย
นะครับแม่เซียนมวยยังเสียงแตกคู่ขี้สูสีมากๆ
พี่บักโจโคราชบอกว่าเพชรชาติชายเตะ
ทีต่อทีดีกว่าจะชนะก้องธรณีที่เบียดไปแล้ว

น้าชูทางด่วนก็เช่นกันบอกว่าเพชรชาติชาย
เป็นมวยเปิดเกมบูดุดันเตะขาต่อยหมัดร่างกายดี
ต้นๆลุ้นกดนับกดน็อกแล้วคุณล่ะชอบใคร
เพชรชาติชายจะชนะน็อกหรือกล้องธรณีจะเตะล่อเป้า
หาคำตอบพร้อมกันเสาร์นี้บ่ายสองโมง
ไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวย
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ